มาดูเหตุพระถูกหลอกกันบ้างนะฮะ
เพราะว่ามีโยมคนหนึ่งเดินทางมาหาพระบอกว่า

ตอนนี้ผมมีปัญหาอยู่ต้องใช้เงินใช้ทอง

ปรากฏว่าพระหลงเชื่อมาตรวจสอบทีหลังว่าเป็นทองปลอมด้วยนะครับ
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดก็สามารถบันทึกไว้ได้นะฮะ
ที่วัดชะอำคีรีอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
บันทึกภาพผู้ก่อเหตุเป็นชายอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
ผมสั้นผิวดำแดงสูงประมาณ๑หกสิบห้าเซนติเมตร
หมวกสีดำปิดบังใบหน้า
เสื้อแขนยาวสีเทากางเกงยีนขายาวสีดำ
ขับขี่รถจักรยานยนต์แบบผู้หญิงสีเทาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
และมาจอดที่บริเวณใต้ถุนสาราการประเรียน
จากนั้นชายคนนี้ได้เดินเข้าประตูด้านหลังสาราการประเรียน
ขึ้นไปบนสาราถามหาถึงพระชัยวัดปีชม
หรือว่าหลวงตาอ้วน
และสักพักหนึ่งก็เข้าไปพูดคุยกับหลวงตาอ้วนได้พักใหญ่นะ
ก่อนที่จะออกไปจากวัดทางด้านถนนหลังวัด
ทีนี้นะฮะพระชัยวัดหรือว่าหลวงตาอ้วน

บอกว่าคนร้ายผู้ก่อเหตุผู้ชายคนนั้นทำทีเข้ามาถามหา
แล้วก็นำเครื่องดื่มชูกำลังน้ำปานะมาถวายด้วย
จากนั้นผู้ชายก็เล่าให้ท่านฟัง
บอกว่าตอนนี้ไปก่อเหตุ

ตอนนี้ผมเดือดร้อนมีปัญหาอย่างหนัก
ผมมีความจำเป็นต้องใช้เงินใช้ทอง
ท่านผมจะเอาสร้อยคอทองคำเนี่ย
จำนำท่านไว้หนึ่งเส้นราคาหนึ่งหมื่นบาทได้ไหม

เพราะว่าสงสารในความเดือดร้อนของโยม

แต่สุดท้ายมาตรวจสอบพบว่าเป็นทองปลอมนะฮะ
พื่อความสบายใจอย่างนี้บอกเพื่อเพื่อ เพื่อพระสบายใจเพื่ออาตมาบอกเพื่อความสบายใจอาตมาเขาก็ถอดไว้ให้ถอดจากคอเลยบอกเนี่ยของ
จริงแล้วดูดิมีมีตาประทับ ตักไปมาเลยเอากล้องขึ้น
มันอยู่ในไอ้มีดมีดทหารนะนะลองดูมันไม่ใช่รอยประทัด
มันเป็นไอรอยแบบอะไรเอา
อะไรกดกดเป็นรอยอย่างนี้สารขีดเองไม่ใช่ไปดูเขาเอะใจไงไปเรียกรถไปเช็คร้านทอง กดร้าน

หากินกับพกกับพระมันบาปกี่ต่อเนี่ยทางอื่นหากินเยอะแยะไปนะจะมาทำเลยพระก็ยิ่งจะเสื่อมศรัทธาไอ้พวกญาติโยมทั่วๆไปแล้วเนี่ยคนที่มาทำอย่างนี้แย่ ไม่ไหว นี่ หลวงตาอ้วนเนี่ยเกาหัวแกรกๆเลย ไม่ไหว
ร้านทองแค่หยิบสร้อยทองแค่นั้นขึ้นมา

แล้วก็เส้นทางการเข้าข้างหลังวัดหน้าวัดได้เป็นอย่างดี
แล้วก็ยังรู้ด้วยว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ตรงจุดไหนบ้าง
เขาพยายามหลบหน้าหลบตาใส่หมวกปิดบัง
แล้วก็รู้ว่ามีกล้องตรงนี้เขาก็จะเดินไปอีกทางหนึ่ง
แล้วก็คดีที่แบบว่าก่อเหตุอาวุธปืนไปตบหน้าแม่ยาย
ตอนนี้ตำรวจก็ต้องตามอยู่นะฮะ

หลอกพระแล้วก็ตบหน้าแม่ยายทำร้ายร่างกายนะครับ